วัย

ข้อขาแบบหัวเข่าอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นเพราะว่าเรื่องน้ำหนักตัวที่เราเพิ่ม
ใช่น้ำหนักตัวที่มากขึ้นน้ำหนักเท่าไรครับคุณมันตอนนี้น้ำหนัก๕๓ค่ะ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

ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ชั้นไขมัน
ตัวคุณมัดที่เราเห็นนี่คือน้ำที่อยู่ในนั้น
เห็นบอกว่านอกจากปวดข้อปวดตามตัวแล้ว
เหงื่อคุณมัดไม่ออกด้วย ไม่ออกค่ะ
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างวิ่งเราก็วิ่งเหมือนเขา
เดินเราก็เดินเหมือนเขาแต่ทำไมแบบเหงื่อเราไม่ออกเลย
ฉี่ก็ยากเนื่องด้วย ไตเรามีปัญหา ฉี่ก็ยาก ใช่ค่ะ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกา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
เนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ

ก็กลางปีกันเข้าไปแล้วนะครับ
วันเวลาช่างหมุนไปเร็วเหลือเกิน

ก็คือเมื่อคุณผู้ชมเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่าน
ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์

ในรายการร้องได้ให้ล้าน ลูก ทุ่งสู้ ลูกทุ่งสู้ ชีวิต

แจกเงินทุนสู้ชีวิตกัน
อย่างตลอดนะครับไม่เคยหยุดนะครับ

และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยากอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อพยุงสังคมให้ดีขึ้นไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับหญิงสาว

สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเอง

แม้กระทั่งร่างกายของเธอเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงมาก
นะคะจากยาที่เธอเคยรับประทาน

ไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

อายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อว่า
มัดมาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

แม่นะคะชื่อว่าแม่แมวอายุห้าสิบแปดปีค่ะ

แม่ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่งของ
แล้วทีนี้ก็มีเด็ก

ด้วยความที่แกไม่ไม่อยากชนเด็ก

เด็กก็ปลอดภัยดีไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าพอมา

เริ่มเลยรู้ตัวว่าตัวเองแขนข้างขวามีปัญหาแล้ว
พอไปเช็คก็เอ็กซเรย์ถึงสามครั้งเลย

แล้วก็ไปขี่รถเกิดอุบัติเหตุ

ตอนหักนี่ทรมานมากเลย
ทำอะไรก็ไม่ได้คนเคยทำงานไม่ได้ทำ

ไว้อยู่เงี้ยตลอดรักษาตั้ง
เดือนเนี่ย หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ

จากที่แม่เคยยกของหนักได้

มีความเสียใจอยู่ในใจค่ะ

ชื่อว่าบอลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ค่ะ ทางบริษัทนะคะ ติดต่อให้เราไปส่งสีตามบริษัทที่เขา
แนะนำมาก็เป็นสิบถังบ้างยี่สิบถังบ้างห้าสิบถังบ้างถ้ามันเยอะมากก็จะ
ค่ะ ช่างพูดช่างคุย เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านนะคะ ไปทางไหนเขาก็จะรู้ชื่อโอ้ยจันเจ้ามาแล้ว
คนที่ห้าคือตัวมัดค่ะตอนนี้มัดป่วยเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ
เกิดมาจากเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ

เกิดการอยากกินเพื่อให้ตัวเองสวย

ทุกอย่างเลยที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับร่างกายมัด
กินวันหนึ่งอะพี่ตกวันละสิบห้าเม็ดกินติดต่อกันหกปีค่ะ วันหนึ่งหนูเจ็บท้องมากเลย ก็ไปโรงพยาบาล

หน้าท้องก็ไม่ออกด้วยความที่โบราณเขาว่าท้องสาว

อยู่ในตู้อบทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน
เขาตรวจขึ้นวัดหายใจอะไรทุกอย่างปกติหมด
แต่พอออกจากโรงพยาบาลได้สองวัน

ก็ต้องไปรับจากระยองเพื่อตีขึ้นมาผ่าตัดตับ

พอผ่าตัดตับเสร็จแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลเด็ก

เขาแจ้งหนูมาว่าลูกหนูจะตายภายในสามเดือน
เขาให้แฟนหนูเซ็นยอมรับว่า

ให้ถอดเครื่องช่วยหายใจโดยไม่ต้องปรึกษาเรา

อยากขอโทษเขาในสิ่งที่หนูทำกับเขาอะค่ะ

กินยาเสริมอาหารต่างๆมาตลอดหกปี
มันก็ส่งผลให้ตัวมัด

เราทานน้ำไปเท่าไหร่แต่มันออกได้ไม่เท่ากับที่เราทาน
มันก็จะทำให้เราเจ็บแขนบ้าง
ข้อแขนชาบ้างตัวบวมขึ้นเรื่อยๆ
จากตอนแรกน้ำหนักมัดห้าสิบกิโล
ตอนนี้น้ำหนักมัดหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลค่ะ
ทุกวันนี้นะคะมัดมีอาชีพรับจ้างทำเศษผ้าค่ะ
ก็คือทำส่งโรงงานเป็นกิโลละสิบบาทค่ะ
ก็ช่วงนี้โควิดพี่ขายไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อก่อนยังพอได้บ้างวันละถุงถึงสองถุงก็พอให้มีรายได้
แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีใครซื้อเลยค่ะทำกองอย่างเดียวเลย
แล้วก็ผ้าที่เราลงทุนไว้ก็จมหมดเลยค่ะ

เรามีภาระที่ต้องดูแลเรามีแม่
มีทั้งสามคนที่เขาต้องรอเงินจากเราอะ

เป็นหนี้นอกระบบค่ะอยู่สี่หมื่นบาท

ก็คือทำธุรกิจผ้าด้วยกัน ลงทุนด้วยกัน
แต่วันที่ได้กำไรเขาเอากำไรหนีไป
คุณแม่ก็ไม่ได้มีเงินทุนก็คือทุนมันก็เกิดจากการที่ไปกู้ยืมเขามา
ก็คือจ่ายรายวันเขาวันละสี่ร้อยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาลดให้ให้จ่ายวันละสามร้อยจ่ายทุกวันค่ะ
ไปกู้ตังค์เป็นชื่อของคุณยายอย่างเดียว และสุดท้ายพอได้เงินไปเขาหนีไปเลยเหรอคุณยาย ใช่ค่ะ
เขาได้เงินเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ยังมีตามมาเยอะเย้ยอีก
คือเป็นคนที่มีเงินในมือไม่ได้หรืออะไรก็ช่าง
ถ้าญาติบอกยืมก่อนให้ทันทีตัวเองไม่มีกินก็ไม่เป็นไร
คือเหมือนประมาณเห็นใจเขาเขาคงไม่มีถึงมาหาเรา
แต่ทั้งที่ตัวเองไม่มีก็ยังให้เขา
ส่งดอกทุกวันนี้ วันละสามร้อยโดยที่ไม่หมดหนี้ต้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้
ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนัทร้อง

และวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่เธอจะขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้เพื่อเป็นนักสู้ชีวิต
วันนี้แหละครับเราจะได้รู้กันว่าเธอจะสามารถนำเงินทุนสู้ชีวิตที่เธอต้องการ
กลับบ้านไปพร้อมกับเธอได้หรือไม่นะครับมาพบกับคุณมัดครับ
หญิงสาวผู้ประสบภัยจากฤทธิยาจะขอสู้เพื่อมารดาและลูกที่รักดั่งดวงใจ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชมและทุกครั้งก็จะมีกองเชียร์นะครับ
จากครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตาเสมอวันนี้ก็เช่นกันนะครับขอต้อนรับคุณแม่แมว
น้องจันเจ้านะครับน้องอาบาทแล้วก็คุณบอลสามีสวัสดีครับ

นี่คือครอบครัวที่คุณมัดมี นะคะแต่ว่าตอนก่อนสมัยก่อนก่อนที่จะมีคุณสามีแล้วก็มีลูกเนี่ย ค่ะ
อย่างที่เราดูกันในภาพชีวิตนะคุณผู้ชมแล้วก็ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสคุยกับคุณมัดก็คือได้สอบถามเรื่องราวว่า
สมัยก่อนเป็นนักร้องตัวเล็กมากเลยแต่ตอนนี้คือมีความตัวใหญ่นิดนึง
เพราะว่าเนื่องจากฤทธิ์ยา ทานยาไปทั้งหมดกี่ปีคุณ ใช่ค่ะ

ก็มียาดักไขมันค่ะ

แล้วก็มีช่วง หน้า หน้าเรียวค่ะแล้วก็ หน้าเรียว
พวกเหนียงหย่อนยานทุกอย่างค่ะ
วันหนึ่งทานเท่าไหร่คะกี่เม็ด สิบห้าเม็ดค่ะ
ก็คือซีริรวมแล้วสิบห้าเมตร
นี่ก็คือยาที่ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้แจกโดยเพศรัชกร
คือยาที่เราซื้อกินเอง ซื้อตามอินเตอร์เน็ตแล้วก็ตาม
ซื้อตามอินเตอร์เน็ต เพื่อนๆที่กินก่อนเราค่ะ
แต่ว่าในกล่องนี้มันก็มีออยมาถูกไหมคะมีค่ะมี
มีอย.กำกับทุกอย่างเพียงแต่ว่าอ่าถ้าเกิดเป็นสมัยนี้ที่เขาพูดกัน
ก็คืออาจจะเป็นอย.ปลอมอะค่ะ
พอส่งผลนะตอนนี้รูปร่างโอเคที่ชัดเจนคือเปลี่ยนไป
แล้วนอกจากนั้นมันส่งผลอะไรกับเราบ้าง
ก็มีปวดเมื่อยค่ะมีปวดแบบข้อแขนข้อขาแบบ
ปวดตามข้อค่ะก็คือยืนนานก็จะรู้สึก

เห็นบอกว่านอกจากปวดข้อปวดตามตัวแล้ว
เหงื่อคุณมัดไม่ออกด้วย ไม่ออกค่ะ คือเขาจะบอกว่าเวลา อืม
เราไปออกกำลังกายอย่างนี้คือเราจะเป็นการ ขับเหงื่อได้มากที่สุด
แต่คือมัดพยายามออกออกออกเท่าไหร่ก็ไม่ออก
ทำยังไงก็ไม่ออกอะค่ะคือมันออกเพียงแบบว่า
น้อยนิดซึ่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างวิ่งเราก็วิ่งเหมือนเขา
เดินเราก็เดินเหมือนเขาแต่ทำไมแบบเหงื่อเราไม่ออกเลย
ฉี่ก็ยากเนื่องด้วย ไตเรามีปัญหา ฉี่ก็ยาก ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ชั้นไขมัน
ตัวคุณมัดที่เราเห็นนี่คือน้ำที่อยู่ในนั้น
มีส่วนน้ำแล้วก็ตอนที่ไปตรวจหมอก็คือเราไม่ได้มีปริมาณน้ำตาลเยอะ
แต่เราร่างกายเราใหญ่เอง
บวมน้ำ ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่แปลกมาก
จนได้มาพบว่าอ๋อที่ที่จริงเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ค่ะ เราเป็นโรคไตเป็นโรคไตบวม น้ำ
แล้วคุณหมอบอกว่าโรคไตของเราเนี่ยส่งผลอะไรบ้างคุณมัด
ก็จะทำให้ปวดหลังค่ะอย่างแรกเลยปวดหลังปวดตามข้อ
แล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอกบ้างเป็นบางครั้ง
แล้วก็บางทีปวดหลังก็ทุบแล้วก็จะแบบทะลุมาข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ
เหมือนคือแบบมันปวดแบบทุบไปอย่างนี้
บางคนก็แค่จะแค่หายหายปวดแต่เราพอทุบปั๊บมันกระเด้งมาข้างหน้าเลย

นั่นคือคุณหมอเขาบอกว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของคนที่
ไตไม่ได้มีไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มร้อย
แล้วส่วนน้ำหนักล่ะคะมีโอกาสที่จะลดลงได้มากกว่านี้ไหม

คุณหมอที่สนิทนะคะคือที่เคยเป็นคนรักษาเราครั้งแรก

ไม่กินไงดูซิว่าไม่กินแล้วร่างกายเราจะโหยไหม
เขาก็ให้หนูหยุดหนึ่งอาทิตย์หนูก็ไม่โหย
แสดงว่าร่างกายเรามันมีสิ่งที่กักตุนอยู่
พอที่จะทำให้เราอะ อ่าเริ่มลดได้ อืม

แล้วช่วงที่ทรมานที่สุดของคุณมัดคือช่วงเวลาไหนคะ
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ไปดึงน้ำออกจากร่างกาย
ก็คือถัดจากวันนั้นมีความโหยร่างกายมี
มีการอยากอยากทานน้ำอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้
คือแบบที่คุณหมอเขาบอกว่าเป็นของเสียของอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันถูกออกไปหมดแล้วมันก็เหมือนทำให้ร่างกายเราต้อง

น่าจะเป็นช่วงที่เวลาที่ทรมานที่สุด
เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้เลย

คุณยายผ่านวิกฤตมาด้วยกันกับลูกสาว
ตอนที่ป่วยอยู่ณตอนก่อนจะป่วย
คุณยายได้เห็นไหมคะว่าเขาทานยาอะไรบ้าง
แล้วได้ห้ามได้คุยกันบ้างไหม?

บางทีก็บอกแค่เล่าให้ฟังไม่ได้ให้แม่ห้าม

เห็นความทรมานของลูกสาวยังไงบ้างคะคุณยาย
เขาก็บอกเป็นยังไงบอกไม่ฟัง

ตอนนั้นสามีอยู่กับเราแล้วไหมคะ

ตอนที่รักษาตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
ตอนที่รักษาตัวไม่ได้อยู่ด้วย กัน โหคุณมัด ใช่ ค่ะ

ทุกวันนี้ยังแบบนอนนึกแล้วแบบเห็นโฆษณาอย่างนี้

แต่เมื่อก่อนนี่อะไรออกก็ครอบครองไปหมด

ทุกวันนี้มันแบบมันออกมาเยอะมากอะครับ

บางทีเราเราตามมันไม่ทันด้วยซ้ำอะค่ะ

แล้วก็เวลาแบบเพื่อนพี่น้องเนี่ยเขาถามว่า

หนูพอกันทีพี่พี่จะเอาอะไรมาใส่หูหนู คือ

แต่เอาจริงนะถ้าไม่นับรูปร่างนะ
คุณมัดเป็นคนที่ร้องเพลงดีมาก

ขอบคุณค่ะ ใช่ถ้าสมมุติว่า
อยู่ดีวันหนึ่งเราสำเร็จในการ

คุณมัดจะกลับไปร้องเพลงอีกไหม กลับค่ะ

คือเขินในความรูปร่าง แล้วไปสมัคร ใช่ค่ะ
เคยลองไปสมัครหรือยังหรือเราคิดไปเองลองตลอด
เขาก็เขาตอบว่าไง?

เออน้องพี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
ค่ะ ด้วยรูปร่างเราที่เป็นปัญหา แล้วก็เรารู้แล้วแหละว่า ใช่ค่ะ
เข้าเดินเข้ากันอย่างนี้เราก็เห็นแต่ละคน
คือคนที่จะรูปร่างใหญ่เท่าเรามันไม่มี
แต่ว่าคนที่ร้องเพลงดีใกล้เคียงกับเราแล้วรูปร่างโอเคมันมี

หรือว่านุ่มสมัยนี้ก็หนุ่มด้วยนะหลักจริงต้องออกกำลังนะ
ถ้าจะให้คงทนถาวรและปลอดภัยคือออกกำลัง

แต่ว่าต้องทานในโภชนาการที่ถูกต้องด้วย

ไม่ว่าคุณมัดไปสมัครร้องเพลงที่ไหน
ตอนนี้อาจจะไม่ได้รับการตอบกลับแต่ว่าของเราไม่จำกัดหุ่นค่ะ
ไม่จำกัดเสียงด้วยเพียงแต่ว่าต้องร้องให้ถูก
เพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วเราได้กันไปแล้วนะคุณป่านะหกหมื่น
รอบนี้เรามาเริ่มกันต่อดูซิว่าจะถึงความฝันหนึ่งแสนบาทที่คุณมัดตั้งใจไว้ไหม
นะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่ห้าครับคุณผู้ชม
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เอาละครับนี่เป็นอินโทรของเพลงที่ห้านะครับที่มูลค่า แปดหมื่น บาท
เป็นไงครับคุณมัด เพลงอีสานบ้านเฮาค่ะ อ่า
อินโทรขึ้นมาก็มีกลิ่นของอีสานอยู่แล้วนะฮะเพลงนี้เห็นรอยยิ้มที่ใบหน้าคุณมัดนะฮะ
เพลงยากยังผ่านมาได้แล้วเพลงนี้สบายมาก
สบายค่ะ สบาย ดีใจดีใจ
จะเห็นเป็นเพลงแรกนี่แหละครับที่บอกว่าสบาย
เพราะว่าถ้าไม่ห่วงเนื้อแล้วก็จะได้กันกองเสียงออกมาให้ฉ่ำกว่าเดิม
นะฮะก็เป็นตามสิทธิ์ของคุณมัดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณมัดครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

และตัวช่วยเหลืออีกสองแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ถ้าร้องได้นี่สวยงามมากเลยนะครับ
ไปถึงเพลงที่หกตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ที่นอกประตู หัวใจหักเห่า
ซุกซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวเหน็บ
กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว
ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว
อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่
ก็หกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้

สองเรายังสุขล้น
คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง
ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมทน
มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน
ต้องนอนกอดคนที่นอกใจเราทุกคืน
ขอบคุณค่ะ

ร้องได้